คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้ที่นครศรีธรรมราชค่ะ
เป็นเพื่อนกันดื่มเหล้าด้วยกัน
คุยไม่เข้าหูเพราะเมา ผู้ชาย

นี่คือยิงใส่เพื่อนที่บอกว่าสนิทกันรักกันเนี่ยค่ะ

นี่คือภาพตอนที่กู้ภัยกำลังจะไปช่วยเหลือ
คนที่ถูกยิงในวินัยหรือในเจ๊กอายุสี่สิบปี
ไม่ได้สติเลือดไหลเต็มเลยนะคะถูกยิงด้วยปืนเก้ามอมอ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่ตำบลปากแพรกอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชค่ะ
ก็รีบนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายคือเสียชีวิต
ถูกยิงเข้าที่หลังหน้าคอรวมแล้วห้าแผล
ตำรวจสพทุ่งสงศ์ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ปลอกกระสุนปืนเก้ามมสามปลอกหัวกระสุนอีกสามหัว
เจอกระสุนเก้ามมที่ยังไม่ได้ยิงอีกหนึ่งนัดนะคะ
คนร้ายคือนายนนทชัยเพชรย้อยหรือในป้อมอายุสามสิบปี
เป็นเพื่อนรักกับผู้ตายค่ะหลังก่อเหตุโน่นขับรถหนีไป
จากการสอบสวนได้ข้อมูลมาแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
นายวินัยหรือในเจ๊กผู้ตายอะค่ะ
กับนายนนทชัยหรือในป้อมผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะ
เป็นเพื่อนสนิทกันมากนะเป็นเพื่อนรักกันเลยแหละ
นั่งล้อมวงดื่มเหล้ากับเพื่อนรวมแล้วห้าคน
ดื่มเหล้าไปสักพักหนึ่งเมา
นายวินัยกับนายนนทชัยทะเลาะกัน
นายนนทชัยโมโหมากชักปืนเก้ามอมออกมา
แล้วยิงใส่นายวินัยห้านัดจนเขาล้มฟุบไปกับพื้น
เพื่อนที่อยู่ในวงเล่าวงแตกสิคะ
ตกใจวิ่งหลบกระสุนกันไปคนละทิศคนละทาง
นายวินัยบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
นายนนทชัยผู้ก่อเหตุก็คือหลบหนีไปพร้อมปืนค่ะ
ผู้กำกับสพทุ่งสงศ์บอกว่าสาเหตุที่มันเกิดเหตุการณ์นี้นะคะ
ก็คือนายวินัยผู้ตายเขาเป็นหัวหน้างาน
นายนนทชัยผู้ก่อเหตุไปรับจ้างอยู่ในพื้นที่อำเภอทุ่งสงศ์
แล้วก็เนี่ยมาดื่มเหล้ากันที่บ้านหลังนี้
นายวินัยผู้ตายต่อว่านายนนทชัยผู้ก่อเหตุเรื่องของการทำงานนะคะจนทะเลาะกัน
นายนนทชัยก็เลยชักปืนมายิงแล้วหนีไปเลยนะคะ
ด้วยความที่นายนนทชัยเป็นคนอารมณ์ร้อนโมโหร้ายด้วย
ญาติของนายวินัยก็มารับศพนะคะ
รับศพของนายวินัยที่โรงพยาบาลนำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่วัดในพื้นที่บ้านเกิดที่นครราชศรีมา
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกรอบหนึ่ง
ก็ยังมีกระป๋องเบียร์ มีลูกชิ้นที่ยังกินไม่หมดถูกวางทิ้งไว้
ยังมีคราบเลือดอยู่ที่พื้นอยู่เลยนะคะ
คนที่อยู่แถวนั้นบอกว่าก่อนเกิดเหตุสักทุ่มนึงเห็นรถกระบะของกลุ่มผู้ตายมาจอดหน้าบ้าน
ก็ไม่ได้สนใจอะไรผ่านไปได้สักชั่วโมงนึงโอ้โห
เสียงปืนมาเลยห้าหกนัด
ก็วิ่งหลบขึ้นบ้านกันก็กลัวจะโดนลูกหลง
ตำรวจมาถึงถึงจะรู้ว่าอ้าวยิงกันตาย

เพราะว่าเสียงเพลงมันดังมากค่ะ

หลังที่เกิดเหตุคือเปิดเพลงกันดังมาก
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
นั่งเขานั่งกันในบ้านแต่ผมก็ ไม่ได้เห็นเยอะ เราก็ฟังเพลงอยู่ในบ้าน
วานนี้ ย้ายมาพอดีไม่ได้รู้
ไปเอามะพร้าวที่ปากพนังมาก็ว่าอยู่เทศบาล มาไม่รู้เรื่องก็ แล้วได้ยินเสียงปืนกี่นัดอะ ประมาณห้าหกนัดครับ ที่ผมจำได้ พอออกมาดูก็ ถึงรู้ ไม่ ออกมาไม่ เด็กมันก็ ผม พอเพราะว่าผม
ผมได้ยินก็วิ่งขึ้นบนบ้าน
เพื่อนบ้านอีกคนที่อยู่ใกล้ก็บอกว่ากลุ่มผู้ตาย
จะมาเช่าบ้านหลังนี้ได้สักประมาณเดือนสองเดือนนะคะ
เคยไปใช้บริการซักผ้าที่ร้าน
ก็เห็นล้อมวงดื่มเหล้ากันเป็นประจำไม่เคยมีปัญหาอะไร
จะมารู้ข่าวตอนเช้าว่ามีเหตุยิงกันตายค่ะ
โดยส่วนมากแล้วคือจะไม่รู้ว่าเขาทำงานอยู่ที่ไหน

น่าจะมาอยู่ประมาณไม่เกินสองเดือนนี่แหละค่ะ

เขาตั้งวงดื่มอะไรกันนี้บ่อยไหมฮะถ้าเรามองไป
เรื่องตั้งวงอะมันมีค่ะ
เพราะว่าหน้าบ้านตอนเช้ามันจะมีขวดมีแก้วมีอะไรพวกนี้เยอะ
ที่เห็นนะคะแต่ว่าหนูก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่กัน
รู้ว่าอยู่กันเยอะ รู้ว่าอยู่กันเยอะประมาณนั้นค่ะ
คุณผู้ชมถึงขั้นส่งข้อความมาถามว่าโอ้โห
พาดหัวว่าเพื่อนรักเพื่อนสนิทยิงกันตาย

ถ้าเพื่อนรักกันจริงมันต้องไม่ฆ่ากันตายแบบนี้สิ